แล้วรถจักรยานยนต์ทางตรงพุ่งมาชนกันเลย

คือว่าที่เจ้าบ่าวที่กำลังจะแต่งงานเก้าพฤศจิกายนนี้แต่ล่าสุดเนี่ย
คนที่บาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงก็เสียชีวิตแล้วนะคะ
เมื่อวานนี่คือเสียชีวิตสองศพสาหัสหนึ่ง วันนี้กลายเป็นสามศพแล้วเหตุการณ์เนี้ย
งั้นทั้งสองคันนี้ก็คือตายหมดเลยใช่ตายหมดเลยเนี่ยนะคะ
คือว่าที่เจ้าบ่าวขี่รถจักรยานยนต์ออกจากทางออกหมู่บ้านจะข้ามไปอีกฝั่ง
รถจักรยานยนต์ที่มาทางตรงก็พุ่งชนห้าทุ่มค่ะเจ็ดตุลาคม
ถนนสายสองศูนย์สองชัยภูมิบัวใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
นายธวัชชัยโพนาฝ่ายกับนายสุเทพเสลาชัยอายุยี่สิบแปดปี
นายสุเทพเนี่ยคือว่าที่เจ้าบ่าว เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
คนเจ็บสาหัสคือนายกฤษณพงศ์ปรางชายภูมิแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ค่ะ
สรุปแล้วก็คือเสียชีวิตทั้งสามศพเลยอืมพลทหารนัทธวุฒิธรรมโชธอายุยี่สิบสองปี
เพื่อนนายสุเทพว่าที่เจ้าบ่าวที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้าย
บอกว่าผู้ตายมาแจกการ์ดงานแต่งงานค่ะก็นั่งคุยกัน
เรื่องของการเตรียมงานแต่งงานที่บ้านของเขาแล้วเพื่อนก็ขอตัวกลับ
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุเนี่ยพี่ชายของผู้ตายนายวินัยบอกว่าน้องชายกำลังจะแต่งงาน
เก้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะ งานแต่งงานก็เตรียมทุกอย่างใกล้เสร็จแล้ว
ซองก็เตรียมแล้วเรื่องของโต๊ะจีนก็เตรียมแล้ว
พอแม่รู้ว่าลูกชายมาประสบอุบัติเหตุก่อนจะแต่งงานแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยนะโอ้โห
แม่นี่ร้องไห้ตลอดเวลาเป็นลมไปหลายตลบเลยอะค่ะ
คือเจ้าเบ่าเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาคนเดียว กำลังจะออกจากซอย ค่ะ
อีกคันหนึ่งเข้ามากันสองอืมมาถนนใหญ่ อืม ใช่ค่ะ
ก็เสียชีวิต สามศพเลยนะครับทีนี้ในส่วนของนายสุเทพที่เป็นว่าที่เจ้าเบ่าเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะภาพที่เขาถ่ายกันไว้นะ อืม
กับว่าที่เจ้าสาวเก้าพฤศจิกายน โอ้อีกเดือนหนึ่งใช่ไหม ใช่ เดือนหน้าแล้ว
เดือนหน้าแล้วจะแต่งงานนะครับ อายุก็เพิ่งยี่สิบแปดปีเท่านั้นนะครับ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ไปที่บ้านของนายสุเทพนะครับหรือว่าในเก่งนะครับ
ก็มี พิธีศพจัดอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสคุยกับว่าที่เจ้าสาวนะ
เธอก็ เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เตรียมงานกันไว้หมดแล้วจะเข้าพิธีวิวาแต่งงานเก้าพฤศจิกายนนี้แล้ว
แต่แฟนนุ่มกลับมาต้องเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ แบบกระทันหัน
คือว่าที่เจ้าสาวบอกว่าความรู้สึกนะ คือมันสะอึก มันสะอึกแบบ สะอึกจนพูดไม่ออกอะ
ได้แต่คิดถึงภาพเก่าภาพความหลังภาพแห่งความประทับใจที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ
เพราะว่า นายสุเทพกับว่าที่เจ้าสาวเนี่ย เขารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะ นะ
รู้จักกันตั้งแต่เรียนมัธยมจนมาเรียนมหาวิทยาลัยก็เรียนด้วยกัน
จุดเริ่มต้นของความรักของทั้งคู่ก็คือเริ่มจากเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรู้ใจกันพัฒนาจนมาตกลงเป็นแฟนกัน
ตลอดเวลาที่รู้จักกันคบหากันว่าที่เจ้าสาวบอกว่า
ประทับใจในตัวแฟนนุ่มทุกอย่าง เพราะว่า ว่าที่เจ้าเบ่าของเขาเนี่ย
ไม่เคยนอกใจเขาเลยนะ ตั้งแต่มัธยมมามหาวิทยาลัย
เติบโตมาทำงานจะแต่งงานกันเนี่ยว่าที่เจ้าเบ่าไม่เคยนอกใจเขาเลย
มีความตั้งใจแล้วก็ตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่เป็นทองแผ่นเดียวกัน
แต่วันนี้มันไม่มีแล้ว ว่าที่เจ้าสาวบอกว่ามันหมดแล้วมันจบแล้ว
งานแต่งไม่มีอีกแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง
บอกได้แค่ว่ามันเสียใจมาก
ก็คบกันมานานนะคะก็คบกันมาเรื่อย
ก็คิดว่ามันเราก็คบกันมาแล้วก็อยู่ด้วยกันเรียนรู้กันมา
คิดว่ามันน่าจะถึงวันที่เราต้องต้องทำอะไรให้มันถูกต้องตามประเพณีค่ะ
มันก็การแต่งงานมันก็เป็นประเพณี การอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
เราจะแต่งงานเราไม่ได้คุยกันว่าแค่วันสองวันหรือเดือนสองเดือน
มันก็มีแพลนเราก็เตรียมงานกันมาเรื่อยค่ะ
ก็อย่างเดียวที่จะบอกนั่นแหละค่ะความรู้สึกทั้งหมด
เราเรารู้กันอยู่ว่าเราเป็นยังไงเราสื่อสารกันยังไงเรารู้สึกยังไงต่อกัน
เขารับรู้ ส่วนตัวหนูก็รับรู้จากเขา
คือฝ่ายของวัดที่เจ้าสาว เธอไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรทั้งนั้นนะครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นว่าเบลอหน้าเบลอภาพหรือว่าไม่ได้เห็นหน้าของว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
เพราะว่าเธอยินดียินดีให้เราให้สัมภาษณ์นะ
ที่จะให้สัมภาษณ์กับเราเปิดเผยข้อมูลต่างแต่ว่ายังไม่อยากเปิดเผยตัวตน
ก็เลยต้องขออนุญาตตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะยังไม่พร้อม
คุณพ่อชื่อสุพรมเสลาชัย ก็ยังเศร้าอยู่ฮะเนี่ยฮะ
ให้สัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้ไปนะครับ
คุณพ่อบอกว่ามีลูกสามคนนะ ผู้เสียชีวิตเป็นลูกคนกลาง
หลังจากนี้ก็คือต้องทำใจแล้วก็ต้องต่อสู้กันต่อไป
ตอนนี้เสียใจมาก หากยังมีเรี่ยวมีแรง
ก็จะหาทางพยายามทำบุญให้กับลูกคนนี้ตลอดไป
อยากบอกว่าที่เจ้าสาวว่า ก็ขอให้ทำใจ
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกสงสารว่าที่เจ้าสาวมาก
หรือว่าว่าที่ลูกสะพ้ายเนี่ยนะสงสารมาก
เพราะว่าไม่ได้แต่งงานครองคู่กับลูกชายของเขาอีกแล้ว
แต่งงานก็พิมพ์เสร็จหมดแล้ว
งานทุกอย่างสถานที่เตรียมไว้หมดแล้วนะ
เรื่องของพิธีมั่นหมายมั่นหมายไปแล้ว
ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเอาทองคำน้ำหนักสี่บาท

ตั้งใจว่าจะให้สินสอดวันแต่งห้าแสนบาท
ของพ่อเนี่ยมีอยู่สองแสน
ของลูกชายก็คือคุณสุเทพว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย

แต่ตอนนี้งานแต่งก็คงต้องยกเลิกหมดแล้ว
ข่าวที่ออกไปพ่อก็ไม่รู้เรื่องว่า
เขาไปแจกการ์ดแล้วไปไอ้นั่นน่ะไม่ไม่เป็นความจริง

พ่อนี่ต้องพาไปหาญาติผู้ใหญ่
ทางตลาดทางบ้านเกิดแม่เขา อะไร

กัสนี่ปฏิเสธได้เลยว่าไม่ใช่เอากัสไปแจกตอนกลางคืน

สักห้าโมงเนี่ยยังได้คุยกันอยู่
แล้วก็ได้ข่าวว่ารถชนพ่อก็เสียใจมากครับ

เพราะว่า อยู่ด้วยกันทุกวัน
อยู่ด้วยกันมาแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุ
ทุกอย่างเตรียมให้หมดทุกอย่างแล้ว
ค่าสินสอดทองมั่นอะไรก็เตรียมให้แล้ว
ความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
ที่ต้องมาสูญเสียลูกไปแบบนี้

ลูกชายเนี่ยตั้งใจเตรียมการ์ดงานแต่ง
แจกญาติพี่น้องยังไม่ทันได้แจกญาติผู้ใหญ่เลยนะคะ

แม่บอกว่าลูกชายคบกับว่าที่เจ้าสาวคนนี้

บกันมานานมากเขาก็ช่วยเหลือกันดี
สมัยเรียนว่าที่เจ้าสาวเรียนเก่งกว่าลูกชายแม่
ก็คอยช่วยเหลือจนลูกชายเรียนจบมาด้วยกัน
พอดูใจกันไปสักพักก็ตกลงแต่งงานกัน
ว่าที่เจ้าสาวเป็นชาวจังหวัดนครนายก
ทำงานเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ลูกชายแม่รักแฟนคนนี้มาก
ยืนยันว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น
มันก็ทำใจยากเหมือนกันล่ะลูก
ทำใจยากเพราะว่าไม่มีสิ่งไหนที่พ่อแม่ จะรัก มากไปกว่าลูกนี่ไม่มีแล้ว
แม้แม้แต่ชีวิตเราถ้าเราแลกได้เราก็อยากแลกเอาชีวิต
ให้แม่เป็นดีกว่า ดีกว่าให้เราเห็นลูกเราเป็นแบบนี้
นายนัทธวุฒิธรรมโชธนะครับ
เป็นรุ่นน้องของว่าที่เจ้าเบ่า

นี่คือคนที่ว่าที่เจ้าบ่าวเขาไปหาในวันเกิดเหตุ

แล้ว นายสุเทพก็ ขี่รถมาหาแวะมาหามาทักทายตามปกติ
รับว่านายสุเทพก็กินเบียร์แต่ว่าแค่สองแก้ว
แล้วก็ขอตัวกลับไม่ได้มาแจกการ์ดแต่งงานแค่แวะมาทักทาย
เหมือนกับมาคุยมาบอกรุ่นน้องมาบอกน้องว่าเออเดี๋ยวพี่จะแต่งงานนะ

หลังจากที่นายสุเทพขี่รถออกไปไม่ถึงห้านาที
ก็มีรุ่นน้องของเขามาบอกว่าพี่เก่งถูกรถชน
ก็เลยรีบพากันออกไปดูแต่ตอนนั้นก็ช่วยไม่ทันแล้วเสียชีวิตแล้ว
วันที่ไปหาผมก็กินได้สองแก้วก็ขอตัวกลับบ้านเลย
ใช่พอดีแบบเหมือนกลับมาแล้วกินแบบมาหากันเฉย
นี่นะฮะส่วนที่จุดเกิดเหตุนะครับ

คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็คือคุณป้าอำพรรูปชัยภูมิ
อายุเจ็ดสิบสามปีนะครับซึ่งคุณป้าบอกว่าตอนนั้นก็ประมาณห้าทุ่มวันที่เจ็ดตุลาคม
ตอนนั้นกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในบ้านได้ยินเสียงรถชนกันแบบเสียงดังมาก
ก็เปิดหน้าต่างบนบ้านออกมาดูแล้วก็เห็น ทั้งสามคนที่มากับมอเตอร์ไซค์

ชาวบ้านก็รีบมาช่วยกันรถพยาบาลอะไรก็มาก็ส่งโรงพยาบาลกัน
ซึ่งจุดดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
เพราะว่าเป็นสี่แยกแต่ชาวบ้านบอกว่าสี่แยกตรงเนี้ย
ไม่มีสัญญาณไฟจราจร เพราะฉะนั้นใครจะผ่านไปผ่านมากลางวันกลางคืน
ต้องระมัดระวังกันเอง เป็นแยกวัดใจ แล้วเป็นทางตรงยาว ค่ะ
เวลาที่ถนนโล่งเนี่ยคนที่มาก็บางทีก็ไม่ได้ทันระวังนี่ก็จะตรงกันยาวเลย
ฝ่ายที่ออกมาก็สี่แยกเนี่ยคือมันเกิดอุบัติเหตุง่ายมาก
ชาวบ้านบอกไม่มีสัญญาณไฟจราจร